ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะคะที่บุรีรำ
คุณยายวัยแปดสิบสามอยู่บ้านหลังนี้ครับคุณยายออกจากบ้านตอนเช้าไปทำบุญ
วันนี้วันพระไปทำบุญกลับมาโอ้โหบ้านนี้ไฟไหม้ทั้งหลังเลยนะคะ
หลานสาวรู้เรื่องเป็นห่วงคุณยายไม่รู้ว่าคุณยายติดอยู่ในบ้านหรือเปล่า
รีบกลับมาเห็นคุณยายปลอดภัยก็กอดกันร้องไห้อะค่ะ
คือบ้านเสียหายทั้งหลังแบบนี้ค่ะใช้รถดับเพลิงเป็นสิบคันเลยนะคะ
เมื่อเช้านี้เองตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุ

บ้านหลังหนึ่งที่บ้านโพศรีศุกร์อำเภอเมืองนะคะก็ไปช่วยกันดับไฟ
ดับเพลิงไปเป็นสิบคันชาวบ้านเขาก็มาช่วยนะคะ
แล้วก็เขาก็พยายามขนข้าวขนของออกมาจากบ้านแต่หยิบออกมาได้ไม่กี่ชิ้นค่ะ
ไฟไหม้เร็วมากคุณผู้ชม คุณยายเรียงคะเหลารำอายุแปดสิบสามนะคะ
ร้องไห้เลยร้องไห้ตลอดเวลาแล้วตกใจมากนะคะนี่ค่ะ
สักพักหลานมาค่ะนางสาวชนะพัฒน์ เขาทำงานอยู่ที่
ปรายศนีย์บุรีรำรีบขี่รถจักรยานยนต์มาเลยนะคะ
ก็เนี่ยมากอดคุณยายเห็นคุณยายปลอดภัยก็ดีใจ
ตัวหลานบอกว่าเมื่อเช้ายายออกไปวัดเพื่อทำบุญเข้าพรรษา
ตัวหลานก็ไปส่งจดหมายที่ค้างให้เสร็จ
ตั้งใจว่าจะกลับบ้านหาข้าวให้ยายกิน
เพราะยายอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวนะคะ
เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว
เห็นแต่ไกล ครับ เห็นไฟไหม้บ้านแต่ไกลเลยก็รีบมา
เห็นคุณยายปลอดภัยก็โล่งใจแต่บ้านนี่โอ้โหเสียหายทั้งหลังค่ะ
ที่ขับมานะมันลุกแค่ตรงช่วงตรงสายไฟด้านนอก ปุ๊บมันก็ลามเลยเพราะว่าข้างหน้าข้างนอกบ้านอะมันจะมีถังแก๊สอยู่ประมาณสองถังแล้วก็เป็นห้องครัว แล้วก็มีมอไซค์แต่ว่ามอไซค์จักรยานนี่เอาออกมาได้นอกนั้นไหม้หมดแอร์ทีวีพัดลมอะไรไหม้หมดในบ้าน คือจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะคาดว่าสาเหตุคือไฟฟ้าลัดวงจร
แต่เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยนะคะ

ก็โชคดีที่คุณยายปลอดภัย นะคะ